เลือดอาบเลยอะ
ตอนนี้เพื่อนหนูนั่งอยู่แต่หนูว่าอยู่ในบ้านเนี่ย

ใช่ค่ะเรียกหนูอ้อมอ้อม

อืม

คนแก่เดินมาตกสภาพแบบนี้

มาขอความช่วยเหลือจากเจ้าของร้านขายของชำ

ไกลเลยนะคุณผู้ชมสามชั่วโมง

โอ้เป็นบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งบริเวณสรรเขื่อน
บนบ่อเวรอำเภอขลุงที่จันทบุรีครับ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยอย่างที่เห็นคือสภาพสะบักสะบอม

เจ้าหน้าที่กู้ชีพรับแจ้งเหตุปุ๊บรีบไปตรวจสอบเลยครับ
ไปเจอผู้หญิงคนนี้มีแผลเหนือคิ้วด้านซ้ายครับ
ทางซ้ายนี่ คุณป้าเขาเหมือนมีรอยถูกของแข็งยาว มาสะพายเหล้าขวดใหญ่
ประมาณสี่เซนติเมตรครับแล้วก็ถูกนำตัว ส่งโรง พยาบาล ขลุงไปแต่ยังไม่ได้ปอกกิน เปิดกินหรอก
เธอชื่อว่าคุณป้าวาสนาสิงหาอายุห้าสิบสามปี
ก็ทำอาชีพหาของป่าขายนี่แหละ
คุณป้าวาสนาเนี่ยอยู่กับสามีชื่อในไก่อายุสี่สิบสองปีครับ
เห็นบอกว่าในไก่สามีป้าเนี่ย ขี้เมาชอบดื่มสุรา
ก่อนเกิดเหตุคือทั้งคู่จะไปหาของป่าด้วยกันครับ
ก็จะใช้มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนี่แหละเป็นยานผ่านะ
แต่ก่อนออกไปนะทั้งคู่ทั้งตัวคุณป้าวาสนา
แล้วก็ในไก่สามีป้า กินเหล้าไปด้วย กินไปหน่อยนึงฮะ อืม
พอไปหาของป่าตกเย็นครับของวันอาทิตย์

ตัวในไก่ซึ่งเป็นสามีเนี่ยขอป้าวาสนา
เหล้าขาวนี่พกมาด้วยนี่เอามาเปิดกินหน่อยอยากดื่ม
เป็นเหล้าขาวขวดใหญ่เลยนะยังไม่ได้เปิดฝาเลย
แต่ป้ายังไม่ดื่มครับป้าวาสนาซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยยังไม่ให้ดื่ม
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวดื่มแล้วจะสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
เดี๋ยวจะหาของป่าไม่ได้ครับปรากฏว่าในไก่ซึ่งเป็นสามี
โมโห ผลักภรรยาเลยผลักป้าไก่เนี่ยไอ้ผลักป้าวาสนาเนี่ยล้มลงไปเลยนะ
แล้วเอาสรรมีดที่พกมาด้วยโอ้เอาไปเคาะหัว
เคาะหัวป้านี่ยังมีเลือดโชคอยู่เลยป้าบาดเจ็บเลยครับ
ป้าหนีก็สิหนีเลือดโชคตัวเลยเดินเท้ากว่าสามชั่วโมง
ไปขอความช่วยเหลือจากร้านขายของชำเมื่อสักครู่ครับ
แล้วมันโมโห มันผลักหนูล้มแล้วมันก็เอาสันบีดเคาะบล็อก

เขาก็เลยโมโห
เดี๋ยวฟังเจ้าของร้านขายของชำเล่าให้หน่อยวินาทีที่เจอคุณป้าวาสนามาขอความช่วยเหลือนะ
ชื่อคุณชัญพัฒน์นะครับเจ้าของร้านนี่

คุณชัญพัฒน์เลยถามกลับไปว่าอ้าวป้าเกิดอะไรขึ้น
ป้าเขาก็เล่าว่าโดนสามีทำร้ายมา
คุณชัญพัฒน์เนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวสามีป้าจะตามมาทำร้ายซ้ำอีก
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับให้มารับตัวป้าไปรักษาต่อ
ตำรวจเดินทางไปยังโรงพยาบาลขลุง

ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยาหลักฐาน
ออกหมายเรียกก่อนนะออกหมายเรียกตัวสามีของป้า
มาให้รายงานตัวเพื่อจะสอบปากคำ
แล้วก็เดี๋ยวรอป้าหายจากอาการบาดเจ็บ

จะได้ไปชี้จุดเกิดเหตุครับแล้วก็รับแจ้งความต่อไป